และช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะคะเกิดเหตุอุกอาจขึ้นค่ะ
บนถนนพระรามสี่บริเวณที่อยู่ใกล้กับตลาดคลองเตย
มีคนร้ายสองคนขี่รถจักรยานยนต์มา
จากนั้นได้จ่อยิงเป็นการขับตามไป
จากนั้นพอทันก็ยิงไปที่คนขับรถนั่งส่วนบุคคล
ตอนนี้คนขับรถคนนั้นนะคะบาดเจ็บสาหัสค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นการยิงรัวแบบไม่ยั้งเลยนะครับ
จากภาพจะเห็นนะครับว่าเป็นการเจาะยิงกันแบบนั้นเลยนะครับ
นี่เป็นภาพจากกล้องติดรถยนต์ของพลเมืองดีที่บันทึกภาพวินาทีคนร้ายเป็นชายวัยรุ่นสองคน
นะครับโดยเหตุเกิดบนถนนพระรามสี่ใกล้เคียงกับตลาดครองเตยนะครับ
ภาพวิดีโอนี้เป็นหลักฐานสำคัญที่ตำรวจใช้เป็นบ่อแสในการติดตามตัวคนร้าย
หลังเกิดเหตุพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบว่าคนร้ายใช้ปืนขนาด สิบเอ็ด มม ยิงนายสุวิทย์ แปด นัด โดยกระสุนถูกที่บริเวณลำตัวนายสุวิทย์ ห้า นัดด้วยกันนะครับ
หลังเกิดเหตุแฟนสาวของนายสวิทย์ที่นั่งโดยสารมาด้วยได้เรียกรถสามล้อรับจ้างสาธารณะ
นำตัวนายสุวิทย์ไปส่งที่โรงพยาบาลจุลาลงกร
เมืองต้นอาการสาหัสทีเดียวครับ
จากการสอบสวนแฟนสาวของนายสุวิทย์ก็ทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุทั้งคู่นั้นขับรถมาซื้อของที่ตลาดครองเตย
แต่ว่าขณะที่กำลังจะกลับบ้านพัก
ได้มีคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ตามมาจากด้านหลัง
ก่อนที่คนซ้อนท้ายจะใช้ปืนยิงเข้าที่ท้ายรถหนึ่งนัด
นายสุวิทย์นั้นจึงจอดรถแต่ปรากฏว่าคนร้ายเนี่ยไม่ยอมเลิกราครับ

แล้วก็เดินไปจ่อยิงที่กระจกด้านหน้าอีกเจ็ดนัด
ทางถนนสุนทรโกสามุ่งหน้าไปยังแยกณระนองนะครับ
เมืองต้นตำรวจตั้งประเด็นการก่อเหตุในครั้งนี้ไว้สองประเด็นก็คือ
หนึ่งคือเรื่องชู้สาวและสองเป็นการขับรถปัญหาบนท้องถนนนั่นเองครับ
แต่ว่าจากการพูดคุยกับแฟนสาวของนายสุวิทย์ก็ทราบว่า
จะเลิกรากับแฟนเก่าหรือสามีเก่าก่อนที่จะมาคบหากับนายสุวิทย์
จึงคิดว่าน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้นายสุวิทย์นั้นถูกยิงในครั้งนี้
ล่าสุดตำรวจฝ่ายสืบสวนสอบสวนอยู่ระหว่างการติดตามตัวชายคนดังกล่าวมาสอบสวน